ที่จังหวัดชนบุรีแม่ค้าขายขนมครกเนี่ย

ตอนนี้ฉันจะทำมาหากินไม่ได้อยู่แล้ว
ถ้าเธอเอาถังแก๊สของฉันมาคืน
เดี๋ยวฉันทำขนมครกให้กินฟรี

อยู่บริเวณหน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี
ณศรีราชาที่จังหวัดชมบุรี

พาผู้สื่อข่าวไปดูจุดเกิดเหตุก่อน
ดูจุดเกิดเหตุเมื่อกี้เห็นขนมครกน่ากินมาก

จุดเกิดเหตุถูกคนร้ายเข้ามาขโมยถังแก๊ส
ขนาด สิบห้า ลิตร ซื้อมาราคาถังละ สองพันห้าร้อย บาทนะฮะ
เหลือไว้เพียงแค่หัวเตาและสายแก๊สทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าเท่านั้นนะครับ

จะล็อกไว้แค่นั้นนะฮะล่ามโซ่ไว้หน่อยนะครับ
กระทั่งรุ่งเช้าตื่นมาเปิดร้านตามปกติ
หันไปดูก็พบว่าถังแก๊สหายไป

ถังแก๊สจากแม่ค้าร้านอื่นเข้ามา

อยากจะขอฝากไปถึงโจรคะ
ขอให้นำถังแก๊สมาคืนเถอะนะคะ
ถ้าไม่มีถังแก๊สก็คงประกอบอาชีพไม่ได้นะคะ
กว่าจะแคะได้แต่ละครกแต่ละครกเนี่ย
แต่ละฝาแต่ละฝาแต่ละฝาจนเป็นขนมครกอร่อยเนี่ย
ก็ต้องมีทั้งเงินลงทุน
ค่าถังแก๊สก็แพงและถังแก๊สก็โดนขโมยบ่อยนะแม่ค้าพ่อค้า
บอกว่าถ้าเอามาคืนนะเดี๋ยวจะให้ขนมคกแกไปกินด้วย